ตามความขึ้นหน้าการเดินทางไปแข่งขันต่อนะครับจากจอร์เจีย

ส่วนทีมไทยเองเนี่ยก็ถ้าเราดูกันก่อนในภาพรวมหลังจากที่แพ้ถึงศูนย์ประตูต่อแปดเนี่ย
ก็ให้ชุดหลักที่ลงเล่นเนี่ยได้พักฟื้นร่างกายนะครับ
สระหรือว่าอาจจะหาวิธีการในการที่จะคลายกล้ามเนื้อต่าง
ส่วนชุดสองนะครับก็ผู้เล่นที่อาจจะลงเล่นน้อยกว่านะครับ
สี่สิบห้านาทีเนี่ยก็จะซ้อมปกติเลยตามภาพที่เห็นเลยนะครับ

ก็เดินทางต่อไปที่เอสโตเนียในคืนวันที่ สิบสาม ตุลาคมคือเมื่อวานที่ผ่านมา
เห็นไหมครับพักเพียงแค่ช่วงเช้านะ
แล้วก็ชุดที่ไม่ได้แข่งขันเกินสี่สิบห้าทีก็ก็ซ้อมเสร็จปุ๊บตีสองอ่าตีสองเมื่อวาน
ก็เดินทางนะครับไปที่เอสโตเนียแล้วก็ถึงประมาณสักตีห้าตามเวลาประเทศไทยโอ้โห ทรหดน่าดูนะ ใช่ ก็ตามข่าวล่าสุดเนี่ยก็เดินทางไปที่รัสเวียก่อน นะครับเพื่อที่จะต่อรถเข้าเอสโตเนียนะครับล่าสุดนี้ก็เดินทางถึงรัสเวียแล้วเดี๋ยวรอ ความคืบหน้านะครับต่อรถเข้าเอสโต ครับอืมใช่ครับ
ส่วนจักริดลาบตระกูลนะครับที่ลงเล่นครึ่งหลัง
ก็บอกนะครับว่าถือเป็นประสบการณ์นะครับ
แต่ว่าแน่นอนทีมเนี่ยก็ต้องมีอะไรให้แก้ไขเยอะนะครับ
เพื่อทำให้ดีขึ้นในเกมที่จะเจอกับทางเอสโตเนียนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงของจักริดกันหน่อยนะครับ

แต่ผลงานก็มีมีอะไรต้องแก้ไข
ก็โค้ชน่าจะจัดการให้เราเราดีขึ้น
เราจะทำดีขึ้นแน่นอน
ต้องเก็บการชนะครับ
ก็ต้องชนะอย่างเดียว
เราต้องต้องชนะให้ได้ครับแค่นี้
ก็จากความพ่ายแพ้นะครับเกมนี้เนี่ยก็ทำให้โอ้โหโซเชียลเนี่ยเดือดเลยนะครับ
ก็ออกมาโพสต์เมื่อวานนี้ประมาณสักสี่โมงเย็น นะครับ ครับ
แต่ว่าชี้เนี่ยมีข้อจำกัดเยอะนะครับ

นะครับถ้าโพสต์เต็มเนี่ยโอ้โหถือว่ายาวมากนะครับ
สรุปสั้นเนี่ยก็มาดามแป้งบอกว่า
เข้าใจทุกความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทยดีนะครับ
กับผล การแข่งขัน อุ่นเครื่อง ตลอด ระยะเวลา สิบหกปีที่ แป้งทำ ฟุตบอลมาทั้งหมดนี้ค่ะจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ ผู้ที่มี
วันนี้เป็นวันที่แป้งเสียใจแล้วก็เจ็บปวดที่สุดนะครับ
เข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลแล้วก็ไม่ได้ต่างจากความรู้สึกของแฟนบอลเลยนะครับ
การอุ่นเครื่องครั้งนี้เนี่ยมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ
ในหลายมิติแต่ไม่ว่าปัจจัยอะไรก็ตามนะครับแป้งอยากให้ขอโทษจากใจจริงสำหรับผลการแข่งขันนะครับ
แล้วก็น้อมรับในคำวิจารณ์นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ที่ไม่ให้ทีมชาติไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้อีกนะครับ
การอุ่นเครื่องกับทีมยุโรปเนี่ยจะเป็นประสบการณ์สำคัญที่จะนำมาพัฒนาแนวทางการพัฒนาทีมชาติไทยนะครับ
ให้มีความพร้อมทุกด้านมากขึ้นนะครับส่วนนายกรวีปริศนานันทกุลนะครับ
บิ๊กแชมป์นะครับรักษาการประธานบริหารบริษัทไทยลีกจำกัดเนี่ย
ก็ออกมาโพสต์แชร์โพสต์แล้วกันนะครับผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหลังที่แพ้จอร์เจียเนี่ย
ก็บอกนะครับว่าความเจ็บปวดจากความพ่ายแพ้ไม่ใช่สู้ไม่ได้
คอมเมนต์กันพึบพับเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของผลลัพธ์นะครับ ครับ
แต่ว่าเป็นเรื่องวิธีการว่าเราจัดการกับทีมของชาติไทยอย่างไร
จัดลำดับความสำคัญใหม่เพราะว่าระดับโลกเนี่ยมันกว้างใหญ่กว่าอาเซียนเยอะนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้นักเตะทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนนะครับ
อืมนะครับโอ้พอเจอแฮชแท็กเนี้ย
แฟนบอลก็เข้ามาคอมเมนต์ถามนะครับอยากให้คุณกรวีเนี่ย
พูดในสิ่งที่อยู่ในใจออกมาถึงการบริหารงานครั้งนี้นะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้มีการตอบเรื่องนี้แต่อย่างใด
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกอยู่เฉย
เพราะว่าตอนนี้ออกมาเนี่ยเละครับ

แล้วก็การที่จะออกมาโพสต์อะไรพวกนี้เนี่ย
ผมว่าเอาคำพูดพวกนี้ไปใช้ในที่ประชุมดีกว่า

ผมเชื่อว่าทุกท่านคิดนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
กับการไปของชุดใหญ่เนี่ยคงคิดกันว่าเราแพ้แน่
แต่เราคงไม่คิดภาพกันเลยว่าเราจะแพ้เละขนาดนี้
ก็คือพอมันเละเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ค่อยออกมาขอโทษกัน
หลังจากที่มันเกิดขึ้นในในเรื่องของปลายเหตุนะครับ
แต่ต้นเหตุเราไม่ได้คิดจะแก้ไขมันให้ดีเพียงพอ
ก็หวังว่ามันจะเกิดการทำงานภายใต้หลักการนะ
ที่ไม่ใช่การเกรงใจใครคนใดคนหนึ่ง

กลับมานะครับ ก็นัดต่อไปของทีมชาติไทยนะครับ ก็เตรียมเชียร์ไทยให้กึกก้องกันนะครับ
รวมพลัง ส่งแรงใจเชียร์ ทัพ ช้าง ศึกฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดใหญ่ นะครับหลังจากที่ได้มีการแข่งขันฤดูกาลแรกของ ที เอส เนาะ เรา ก็คิดว่าใน
วันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับเอสโตเนียพบกับทีมชาติไทยนะครับ
เริ่มถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มสี่สิบ นะครับ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับมาร่วมเชียร์ไทยให้กึกก้องผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ